เหตุเกิดปุ๊บเนี่ยเราไปดูที่เกิดเหตุอะ
เรารับไม่ได้นะที่ลูกน้องผู้ใต้บัญชา
ถูกชนแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
คนร้ายหลบหนีเข้าไปในบ้าน อย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็มีการเอาคนที่ไม่ใช่คนขับ
เอามามอบตัว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนั้นผมรับไม่ได้
ต้องคิดกันให้ดีอะนะกฎหมายต้องเป็นกฎหมายนะครับ
แต่ถ้ากฎหมายไม่เป็นกฎหมายคนกระทำผิดโทษไม่เท่ากัน

ตรวจสอบสิครับผมว่าอยากผมอยากให้ทำเรื่องนี้
ถ้าพี่น้องประชาชนเคลือบแคลงสงสัยสื่อมวลชนสังคมเขากำลังสงสัย
อยากรู้ข้อเท็จจริงกันผมว่าแฉไปเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามคดีนี้อยู่นะคะ
เป็นคดีเฉพาะตัวของคุณบอสนะคะซึ่ง ในส่วนของ
การพูดคุยเนี่ยมันยังมีอีกหลายประเด็นมากทีเดียวนะคะ
แต่ว่าชุดทำงานเนี่ยเพิ่งจะมีคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝากของทางอายการหรือว่าของตำรวจก็แล้วแต่
ก็มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในการตรวจสอบสำนวนในการทำสำนวนนะคะ
เพื่อที่จะอธิบายความได้ว่าข้อสงสัยที่สังคมยังสงสัยอยู่นั้น
มีคำอธิบายทางกฎหมายและวิธีการทำงานอย่างไร ในส่วนของคนที่ติดตามข่าวนี้
ทราบดีว่าถ้าเราเข้าไปดูในสำนวนนะคะจะมีอยู่หลายบุคคลที่ควรจะ
จะได้โอกาสออกมาชี้แจงนะคะไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลสองปาก
ซึ่งเป็นประจักษ์พยานนะคะที่มีการให้การเมื่อปลายปีที่แล้ว
หรือว่าจะเป็นตำรวจสองนายนะคะที่เป็นคนรับผิดชอบในการเปรียบเทียบความเร็วคดีนี้กับคดีอื่น
แล้วบอกว่าความเร็วอยู่ที่ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะหรือแม้กระทั่งตำรวจที่ในครั้งแรกนะคะ
บอกว่าจากการคำนวณนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกลบ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วตอนหลังก็มีการมาเปลี่ยนตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง
หรือแม้กระทั่งนักวิชาการนะคะที่มีส่วนในการคำนวณความเร็วของรถคันเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งเราได้พยายามติดต่ออยู่หลายต่อหลายครั้งแล้วก็หลายต่อหลายท่านนะคะก็ยังไม่มีใครให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็บางส่วนก็ขอให้ทำเป็นหนังสืออย่างชัดเจนมาขออนุญาตต้นสังกัดก่อนที่จะให้ข่าวนอกเหนือจากนี้ค่ะ
ในส่วนของอายการเองเราได้พูดคุยกับทางทีมโฆษกนะคะก็บอกว่าขอให้ทางอัยการได้มีการประชุมร่วมกันก่อน
ก่อนที่จะมีการชี้แจงหลังจากนี้แล้วก็ในส่วนของใครที่ได้อ่านอ่า
สำนวนต่างแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่ามันจะมีกระจุกตัวอยู่สองประเด็นใหญ่นะคะ
อย่างที่เราบอกไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วคือเรื่องของความเร็วเพื่อที่จะบอกได้ว่าตกลงเขาเร็วหรือไม่เร็วจนเกิดอุบัติเหตุนะคะ
และประมาทหรือไม่ จนเกิดอุบัติเหตุซึ่งในสองประเด็นนี้น่าสนใจทั้งสองประเด็นค่ะ
เรื่องของความเร็วมีความแตกต่างกันเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งทั้งที่ใช้การคำนวณจากภาพ
ซึ่งได้จากกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันข้อที่สองประมาทหรือไม่เนี่ย
ประจักษ์พยานที่เพิ่งจะมีมาในช่วงปลายปีที่แล้วก็สำคัญมากค่ะว่าอธิบายความของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้
อย่างกระจ่างและบอกได้ขณะที่ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างละเอียดนะคะวันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับดิฉันนะคะว่า
คำอธิบายหรือว่าข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่อัยการเขียนให้ตำรวจนี้เนี่ยนะคะ
มันอธิบายเป็นอื่นได้ไหมจนสุดท้ายแล้วมีคำสั่งไม่ฟ้องนะคะ
ท่านแรกค่ะ ในฐานะที่เป็นคอลัมนิสต์ เสียงประชาชนปฏิรูปตำรวจนะคะ
ท่านเป็นอดีตเจรตำรวจด้วยนะคะพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะเป็นอดีตข้าราชการตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้เข้าสายการเมืองแล้วนะคะแต่ว่าจะอธิบายให้ได้
เพราะว่าอยู่ในชุดพิสูจน์หลักฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
พันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

เรียนเชิญท่านนี้มาอีกท่านนี้น่าจะอยู่กับรายการเราประมาณสองเดือนเต็มนะคะ
ถ้ายังไม่มีความคลี่คลาย เพราะว่าเราหาหาผู้พูดคดีนี้ยากมากจริงๆนะคะ
ทั้งที่ในส่วนของเอกสารได้ออกมาแล้ว นะคะ อ่า
ทีนี้เริ่มเริ่มที่ไม่รุดก่อนค่ะว่าเอาในมุมของก็อดีตตำรวจทั้งคู่นะคะ
ในมุมของตำรวจอันนี้มีข้อที่ต้องอธิบายให้ประชาชน

ดิฉันจับจากคนจับใจความจากคนที่ไม่รู้กฎหมายไม่รู้เรื่องพิสูจน์หลักฐาน
เรียนว่ามีแค่สองประเด็นคือหนึ่งเรื่องความเร็วเพื่อที่จะบอกว่าเร็วไม่เร็ว
กับสองเรื่องของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าประมาทหรือไม่
เรื่องเมาเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ตอนตรวจแล้วนะคะ
ดิฉันก็เลยเหลือแค่สองประเด็นเชิญค่ะ
คือเรื่องประมาทหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนขับรถเนี่ยนะฮะ
พฤติกรรมการขับฝ่าฝืนกฎจราจรอะไรไหม ค่ะ
เมาเร็ว เรื่องเมาก็ตัดไปนะฮะควรจะตรวจตั้งแต่โอกาสแรกที่พบตัว
และควบคุมตัวได้ นะฮะก็ให้เขาเป่าถ้าเขาไม่เป่าก็จะถูกสันนิษฐานว่าเมา
แต่กลับไม่ได้ทำในช่วงเช้าใช่ไหมฮะมาเป่าตอนเย็นใช่ไหมฮะ
ค่ะอืมแล้วปรากฏก็ยังยังเกินอยู่นะ
แต่มีคำอธิบายว่าอ๋อกลางวันกุ้มใจ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องว่ากินเหล้าหลังคลับ ค่ะ
ก็เสนอในการสั่งไม่ฟ้อง อ่าซึ่งขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียวค่ะ
ในประเด็นเรื่องของการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์นี้เนี่ยนะคะ
ถ้าเราจะเอาคดีนี้จริงนะคะเราต้องกลับไปตั้งแต่วิธีการปฏิบัติ

หรือการทิ้งเวลาหน่วงไว้ก่อนที่จะมีการตรวจแอลกอฮอล
คือถ้าเราจะเอาคดีนี้จริงนะคะเราต้องกลับไปตั้งแต่ตรงนั้น
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่มีเวลาเรื่องนั้น ให้รู้กันว่าอะตรวจตอนเย็น
นะครับอันนี้ในความจริงมีความผิดวินัยร้ายแรงนะ

เมื่อไม่เมาใช่ไหมฮะการพิสูจน์ว่าเขาขับรถประมาท
เนี่ยซีกหนึ่งเรื่องเมามันก็หายไป

ใช่ไหมฮะเรื่องเดียวพิสูจน์อะไรล่ะ
ก็ปกติก็ใช้รอยเบรก
มาตรฐานนะผมนี่เคยเป็นพนักงานสอบสวนคดีจราจรโดยเฉพาะอยู่สี่ปีนะในนครบาลนะฮะ
เราใช้รอยเบรกอันนี้ทราบว่าคงไม่มีรอยเบรกใช่
ก็จะใช้เทคโนโลยีกล้องระหว่างจุดต่อจุด
ก็ไม่ทราบว่าในช่วงแรกได้หาหรือไม่
ที่ส่งไปนะฮะแต่ปกติเนี่ย
ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสอบ
มีการหาของเขาเองหรือพนักงานสอบสวนส่งไปให้เราก็ไม่ทราบ
นะครับก็ใช้อันนี้นะฮะก็ทราบว่านะฮะ ตอนที่เรื่องไม่เมาเสนอสั่งไม่ฟ้องนะฮะ
เรื่องเร็วเนี่ยทำสำนวนส่งไปคือถ้าเร็วเนี่ยก็ถือว่าประมาทละ ตีไม่ออกอืม
เร็วก็คือในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
ถ้าต่างจังหวัดก็เก้าสิบถ้าเกินเก้าสิบก็ถือว่าประมาทหมด ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เนี่ยฮะก็ต้องเอาเรื่องของความเร็วเกินแปดสิบเป็นหลัก
แต่นี้ก็เท่าที่ทราบเนี่ยตอนส่งสำนวนให้การรู้สึกจะมาเจ็ดแปดเดือนหลังเกิดเหตุเนี่ย
ส่งสำนวนแต่มันเป็นสำนวนแบบที่ฟ้องไม่ได้ ไม่เมา
แปลว่าอะไรคะสำนวนแบบฟ้องไม่ได้ ผมอาจจะเรียกว่าสำนวนไม่ตรงปก
ก็คือสรุปสำนวนเห็นควรสั่งฟ้อง แต่พอพลิกพลิกดูมันจะ
หลักฐานในเนื้อในมันไม่มี ไม่เร็วไม่เมาใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่เร็ว
คนตายขับรถตัดหน้าอีกต่างหาก จะฟ้องเขายังไง อืม คือลักษณะ
มันมีแบบนี้ไหม ความเข้าใจของดิฉันนะมันมีแบบนี้ไหมที่ สมมุติว่าสุดท้าย
แล้วบรรทัศน์สุดท้ายคือสั่งฟ้อง
แต่ว่าข้างในเล่ม ในสำนวนเนี่ยน้ำหนักมันเบา ไม่มี
คือเขียนเหมือนจะให้สั่งฟ้องนั่นแหละแต่
เขาทำอย่างนี้กันไหมคะ คือที่ถาม เยอะแยะไปครับ

เออช่อฉนฮะช่อ
ที่คน สนใจ มาก ผู้คนสนใจ
สุดท้ายต่อให้บอกว่าสั่งฟ้องแต่ถ้าข้างในไส้ใน ไม่ได้หนัก แน่นพอเนี่ย ฟ้องไม่ได้

คืออาจจะหลุดในชั้นอายการใช่อายการให้สอบเพิ่ม

เป็นที่มาให้การต้องสอบสวนเพิ่มไม่งั้นก็ฟ้องไปแล้วสิฮะ
ถ้าหลักฐานมันชัดเจนมันแน่นหนานะปกติสำนวนแบบนี้เนี่ย
คดีใหญ่สำคัญแบบนี้มันก็ต้องทำให้แน่นหนา

นี่ทำไมต้องให้การสั่งสอบเพิ่มเติมให้ไปสอบเรื่องความเร็ว
ทีนี้ถ้า ถ้าสมมุติเรามาดูที่ข้อหาที่หนักมากเนี่ยนะคะ
มันอยู่ที่เรื่องของการประมาทแล้วผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งไอ้สาเหตุที่ทำให้เกิดการประมาทเนี่ย
อาจจะทั้งเร็วหรือเมาหรืออย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ซึ่งเมาหลุด เมาเนี่ยหลุดไปทีนี้อยู่ที่เร็วแล้วว่ามันจะส่งต่อไปถึงประมาทหรือเปล่า อ่าเมาหลุดไป
ใช่ครับ แต่ทีนี้นอกเหนือจากความเร็วแล้วมันมีวิธีการขับรถด้วย
ที่ทำให้มีสองปากขึ้นมาว่าลักษณะการขับที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากการที่มอเตอร์ไซค์ปาดรถยนต์
เข้าใจถูกไหมว่าอันนี้ก็คือมีส่วนสำคัญ
เหนือจากความเร็วว่าตกลงเรียกประมาทหรือไม่ประมาท
นะครับพฤติกรรมของตัวเขากับพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่ง
อีกฝ่ายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าขับรถเปลี่ยนช่องทาง
ใช่ไหมฮะแม้จะขับมาเร็วเนี่ย
แต่ฝ่ายนู้นก็ประมาทแล้วนะการเปลี่ยนช่องทางตัดหน้ารถอื่นกระทันหันเนี่ย

ความผิดคดีนี้ก็เป็นประมาทร่วมนะ
ใช่ไหมฮะ ในดาบตำรวจก็เป็นผู้ต้องหา มีผู้ต้องหาสองคน
ซึ่งไม่มีใครทราบมาก่อนเขาเป็นผู้ต้องหาแต่ว่าคดีระงับไปด้วยความตาย
ใช่ไหมเป็นเหตุให้เขาเรียกแปดล้านเนี่ย

เขาบอกว่าคุณประมาทด้วยขับรถตัดหน้า
อันนี้เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดไปถึงเรื่องของการไป จ่ายค่าเสียหายกัน
แล้วก็มีการเซ็นไว้ว่าจะไม่ดำเนินคดีแพ่งอาญานะคะ

ท่านนี้เนี่ยคุยกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะ

คือมันมีอยู่สองตัวเลขที่ตอนนี้คงจะถกเถียงกันมาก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

ตัวนี้นะครับ อ่าก็คือ v ก็คือเป็นตัวแปรที่แทนอัตราเร็วนะครับก็คือ เท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาก็ดูเหมือนจะไม่ซับซ้อนใช่ไหมครับแต่ว่า มันก็จะมีรายละเอียดของมันขึ้นอยู่กับการกำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดในการวัดทั้งสองค่านี้ถ้าเริ่มต้น ที่จุดใดจุดหนึ่งในการวัดระยะทางจุดจุด
เมื่อเคลื่อนที่ไปจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะครับถ้าเรากำหนดจุดนั้นเป็นจุดสิ้นสุดในการอ่าวัดระยะทางจุดจุดนั้นก็ต้องเป็นจุดสิ้นสุดในการจับเวลาด้วยเหมือนกันซึ่งเราจะกำหนดจุดไหนเป็นจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายก็ได้เหมือนกันอืมแต่ไม่ว่าจะเลือกอ่าจุดแบบไหนเลือกช่ว

มันห่างกันได้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีไม่ถึงขนาดนั้นครับอาจจะมีตัวแปรบางอย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นเราเห็นภาพในกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ ภาพมันก็ ช่วงระยะใกล้ๆกล้องมันก็จะมี ขนาดใหญ่ก็จะมีความคมชัดมากกว่า บริเวณ ที่อยู่ไกลๆ ความคมชัดเนี่ย ก็ อ่า อ่า เดี๋ยว ค่ะขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตแทรกนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเราให้ดู
ภาพใหญ่ก่อนนะคะคุณผู้ชมคือที่สารวัตรต้องมีภาพเล็กเนี่ยเพราะว่าต้องการจะจะหยุดให้เห็นว่าเวลาเวลาจะใช้ในการอธิบายเนี่ยมันมันเลยต้องใช้ภาพเล็กแต่เดี๋ยวเราเอาภาพใหญ่มาก่อนอะสารวัตรคะถ้าสมมติเราดูจาก
ก็อาจจะเห็นได้ว่าจุด บริเวณที่อยู่ใกล้กับกล้องเนี่ยก็จะมีความคมชัดมากกว่าบริเวณที่อยู่ไกลจากกล้องใช่ไหมครับอันนี้ผมกำลังจะสื่อว่าความคมชัดของภาพเนี่ยก็จะมีผลต่อการวัดระยะทางกับจับเวลาได้ด้วยเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องคำนวณเผื่อว่าค่าน้อยสุดที่เป็นไปได้อืม กับค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ ก็คือการวัดทุกอย่างก็ต้องมีความคลาดเคลื่อนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องระบุทั้งขอบเขต อืม
ความเป็นไปได้ ทั้งหมด ซึ่งถ้าหากว่าความเป็นไปได้น้อยที่สุดเนี่ยแล้วยังเกินที่กฎหมายกำหนด ก็ต้องเอ่อเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ คือที่ที่สารวัตรพูดเนี่ยนะคะคือกำลังจะบอกว่าคือต่อให้มันมีค่าที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่จริงๆแล้วตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันมีบวกลบของมันด้วยนะคะ ที่ พิสูจน์หลักฐานใช้เนี่ยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่บวกหรือลบสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเลขถูกนะคะซึ่งอันนี้คือมีการให้ให้ช่วงไว้แล้ว คำนวณ ออกมาใช่ครับใช่ ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูก ต้องครับ เท่านี้
แต่ให้ช่วงมาแล้วว่า มันอาจจะผิดพลาดได้บวกลบสิบเจ็ด ใช่ไหมคะคืออันนี้เป็นวิธีการคำนวณปกติซึ่งจะมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่จะบวกลบอยู่แค่นี้ คำถามคือแล้วมันหายไปไหนร้อยกิโลคะร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะมันคำนวณแบบไหนหรือหรือใช้อะไรกันคะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ ก็ผมไม่ได้คำนวณตัวเลขนี้ออกมาก็ต้องไปสอบถามกับคนที่ให้ตัวเลขนี้ออกมาครับว่าเขาใช้วิธีการอะไรใช้เหตุผลอะไรหรือใช้การกะด้วย
คำนวณแบบไหน อันนี้อันนี้ต้องไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ต้องอธิบายต้องเป็นหน้าที่ของคนที่ให้ตัวเลขนี้มาอธิบาย คือการคำนวณความเร็ว เอาแต่ในเรื่องนี้นะคะการคำนวณความเร็วรถคันที่ว่านี้เนี่ยจากกล้องวงจรปิดใช้แค่ศาสตร์เดียวถูกไหมคะคือฟิสิกส์หรือหรือคณิตศาสตร์คะ ก็ฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์เนี่ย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
จากสารวัตรแทน เออคือมันจะมีอะไรที่มันทำให้มันมันมันมันผิดไปกับ ไปจาก ไปจากนี้ได้ตั้งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไหมคะ ใช้คำนี้ได้เลยใช่ไหมคะ เวลาสมัยนั้นตอนที่ ครับครับ เป็นไปไม่ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ เรายกยกเว้นคำนวณผิด ครับ
เลือกค่าออกมาผิด เลือกค่าที่ไม่ใช่ระยะทางอะ
เลือกค่าอะไรก็ไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นเดียวกันหรือว่าจุดสิ้นสุดเดียวกัน
ถ้าเอามาคำนวณมันก็จะผิดไปจากความเป็นจริงถูกไหมครับ แต่แต่ว่ามันต้องไปทางเดียวกันถูกไหมคะ
คำถามคือมันมันคงจะไม่ได้ต่างกันขนาดนี้ใช่ไหมที่อธิบายตอนแรกคือมันจะต้องไม่ต่างกันประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับ เอ่อ มันมันมีลักษณะของของสิ่งที่กล่าวเอาไว้ในลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะว่าเอ่อ
มีมีตำรวจเนี่ยเปรียบเทียบลักษณะที่เกิดเหตุกับคดีนี้กับคดีอื่น
แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ตัวเลขความเร็วนี้ อ๋อเขาเขาดูจากอะไรครับ
ก็นั่นสิคะ ดูดูจากการกะด้วยสายตาหรือว่าร่องรอยบุบยุบหรือเปล่าถ้าถ้ากะด้วยร่องรอยบุบยุบเนี่ย
ผมก็สามารถชี้แจงได้นะครับว่าตัวร่องรอยการบุบยุบเนี่ย
คือตาม common sense ทั่วไปอาจจะคิดว่าถ้าเกิดวิ่งมาเร็วก็จะต้องบุบมากใช่ไหมครับ
ถ้าวิ่งมาช้าก็จะต้องบุบน้อยแต่ปัจจัยไม่ได้อยู่แค่นั้นใช่ไหมครับ
ปัจจัยอยู่ที่สิ่งที่ถูกชนด้วย เช่น สิ่งถ้าสิ่งที่ถูกชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดติดกับพื้น
ความเสียหายก็ต้องมากกว่า เทียบกับอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าวิ่งมาด้วยอัตราเร็วเท่ากัน
แล้วสิ่งที่ถูกชนไม่ได้ถูกฟิกกับพื้นกระเด็นได้ความเสียหายก็จะน้อยกว่า
หรือถ้าวิ่งมาเร็วเท่ากันแล้วชนกับวัตถุเล็กอย่างรถจักรยานยนต์
ความเสียหายก็จะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับวิ่งมาด้วยอัตราเร็วเท่ากันแล้วชนวัตถุใหญ่
หรือ ถ้ารถคันหน้าเนี่ยวิ่งมาความเร็วใกล้เคียงกัน ถึงแม้คันคันหลังเนี่ยจะวิ่งมาความเร็วสูง
รอยบาดแผลที่ชนกันก็จะไม่เสียหายเทียบเทียบกับว่าความเร็วแตกต่างกันมากหรือว่าวิ่งสวนทางกัน
ดังนั้นรอยบาดแผลเนี่ยมันบอกถึงอัตราเร็วไม่ได้เลยนะครับ
อาจจะบอกได้คร่าวๆแบบหยาบมากๆหยาบถึงขนาดแบบว่าเป็นหลักสิบหรือเป็นหลักร้อยก็ไม่อาจที่จะบอกได้นะครับ
คือที่ที่ฉันถามเนี่ยก็มาจากรายลักษณอักษรที่มันมีคำว่าเปรียบเทียบ
ดิฉันก็เลยว่าเอ๊ะตกลงเวลาพิสูจน์หลักฐานเขาสามารถจะบอกว่าอ๋อ แบบนี้ที่เกิดของคดีนี้นะ
มันไม่น่าจะความเร็วเท่านั้นหรอกเพราะว่าอีกคดีนึงเนี่ยมันประมาณแค่นี้เอง
คือมันใช้การเปรียบเทียบโยงกันได้ไหมคะ
ผมคิดว่าก็ต้องเป็นคดีใดคดีคดีคดีแยกกันกันไปครับไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกันครับ
คือมันแบบมันบอกด้วยสายตาหรือประสบการณ์ได้ไหมคะว่าเนี่ยเคยทำคดีนั้นมาชนกันความเร็วมาประมาณเท่านี้
พอมาคดีนี้พอเปรียบเทียบมาเนี่ยมันใกล้เคียงกันเลยมันประมาณนี้แหละไม่ใช่ตัวเลขนั้นหรอกคือ

ปกติไม่ได้ทำนะครับถึงถึงจะอนุมานแบบอย่างนั้นเนี่ยปัจจัยแวดล้อม ทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า
วัตถุที่ถูกชนเนี่ยเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าสภาพต่างๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
ถ้าจะบอกว่าบาดแผลเท่านี้เท่ากับคดีอื่นที่บาดแผลเท่ากันแล้วความเร็วเท่านี้เนี่ย
ปัจจัยแวดล้อมอื่นเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าก็ต้องไปสอบถามเขานะครับ
ดิฉันก็อยากจะถามค่ะแต่ว่าแน่นอนนะคะคงจะไม่ได้มีใครให้สัมภาษณ์ดิฉันได้ ง่ายนักนะคะ

คือในส่วนของความเร็วการคำนวณนะคะไม่ว่าจะเป็นการคำนวณที่ตัวเลขห่างกันร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
หรือว่าจะเป็นการใช้วิธีการเปรียบเทียบอุบัติเหตุ ในคดีนี้กับคดีอื่นๆตามประสบการณ์ของผู้ที่อยู่ในสำนวนนี้เนี่ยนะคะ
คือถ้าฟังจากทางสหรัฐชวลิตก็คือว่า ไม่ใช่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
และจริงแล้วมันมีคำอธิบายของงานที่ควรจะทำเฉพาะคดีนั้นอยู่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
เขามีหน้าที่ตรวจสภาพร่องรอยเฉยหรือเขามีหน้าที่ที่ต้องบอกอัตราเร็วด้วย
ตามเอกสารที่ระบุไว้เนี่ย
เมื่อวันที่ ต้นเดือนธันวาคมปีหกสองเองนะคะ
แต่ว่าสามารถอธิบายได้ว่าความเร็วรถที่เกิดขึ้น
เมื่อตอนตีห้าของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตอนนั้นเนี่ยเท่าไหร่
คำถามคือว่ายังไม่ได้บอกว่าประจักษ์พยาน

แต่คำถามคือว่าจริงแล้วการทำสำนวนเนี่ย
ควรจะมีสองคนนี้ตั้งแต่ปีนั้นหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะเราจะยังพยายามหาผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในสำนวนคดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วการประเมินจากการเปรียบเทียบ
หรือใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องให้ได้โอกาสในการอธิบายบ้างนะคะ

เพราะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นคดีอย่างเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นจะมาเล่นแบบอยู่ดีแบบตรวจสอบไม่รอบครอบ
คงไม่เกิดขึ้นดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
มาที่คุณวิรุธค่ะว่า ประจักษ์พยาน ในการทำสำนวน
คือถ้าเอาตามนี้เนี่ยนะคะเพิ่งมาเพิ่งมาหลังจากที่เกิดเหตุมาหลายปี
คำถามคือว่าจริงแล้วจริงแล้วสองคนนี้ถ้ามีและตามได้

ก็อาจจะไม่จำเป็นนะเขาอาจจะไปพบทีหลังก็ได้
ยามมาตามหาอยู่เจ็ดปีเขามาสอบปลายปีหกสองเองนะ
ตามหาเจ็ดปี คือเขาต้องรีบตามหาสิคะ อ่าอาจจะ
เพราะว่าเพราะว่าข้อหามันตั้งตั้งแต่ปีเขาไม่ได้เขาไม่ตั้งข้อหาเจ็ดปีหลังนะคะ
เจอเอาตอนนี้แหละปีหกสองเนี่ยปลายปีหกสองครับ
คือประจักษ์พยานเนี่ยจะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนคะ
เมื่อเทียบกับ เวลาที่ปรากฏตัวค่ะ
อืมไม่ครับทั้งปวงเนี่ยมันจบที่พยานทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
ที่ประกอบความเห็นผู้เชี่ยวชาญก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันต้องเป็นหลัก
เพราะมันเป็นรายงานนะฮะของหน่วยงานพิสูจน์หลักฐาน
เป็นองค์กรนะครับของตำรวจแล้วก็ออกรายงาน
ส่วนใครจะพูดยังไงก็เอาไปเบิกความที่ศาลสิ
ไปซักค้านไปบอกไปทำลายน้ำหนักของนะฮะร้อยเจ็ดเจ็ดเนี่ย
อืม นะครับเมื่อกี้คุณจอมขวัญไม่สังเกตเลยว่า
ทำไมทุกคนเนี่ย ทั้งไปสอบตำรวจเนี่ย
ซึ่งทั้งปวงเนี่ยนะทุกคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรในเรื่องนี้
ไม่มีหน้าที่ในเกี่ยวข้องโดยราชการโดยตรงนะ
บางคนก็เป็นตำรวจฝ่ายอื่นรู้สึกจราจรนี่ไงสองคนเนี่ย
ไปสอบเขาทำไม แล้วคุณจอมขวัญจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย
เพราะว่าถ้ามันยังเกินแปดสิบก็ยังประมาทนะคุณจอมขวัญไม่สังเกตเหรอ
ใช่คือมันจะมันจะโดนทั้งสองเรื่องคือเรื่องที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ

เรื่องความเร็วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ สำหรับความผิด
แต่แต่กำลังจะบอกว่าคือมันมันจะอยู่เกลี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดสิบยังไม่
ยังไม่ถึงแปดสิบอย่างเงี้ยนะคะคือไม่เกินไม่เกิน

เพราะฉะนั้นความเห็นของผู้ไม่เชี่ยวชาญ
เอาในนี้เขาเขียนผู้เชี่ยวชาญ

คือ ถ้าเทียบกันนะคะ
คือเนื่องจากว่าตัวเลขของในส่วนของงานพิสูจน์หลักฐาน
ที่สารวัตรอยู่ในทีมนั้นด้วย
มันออกมาภายในหนึ่งเดือนหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ทีนี้ตัวเลขนั้นมันมันมีอีกตัวเลขหนึ่งออกมานะคะ
เวลาตำรวจที่ทำสำนวนจะเลือกใช้เนี่ยจะ

เพราะตัวเลขมันห่างกันเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมคะ
ตัวเลขที่ตัวแจ้งให้เขามาตรวจ
แล้วก็ออกรายงานมาสิครับก็คือพิสูจน์หลักฐาน
หัวเด็ดตีนขาดก็ต้องยืนรายงานอันนี้เป็นหลัก

แต่การจะเลือกใช้ตัวเลขไหนอำนาจ
หรือว่า อำนาจเลือกใช้อยู่ที่ใครคะ

สมมติว่า ตัวผู้ต้องหานะฮะหรือตัวแทน

แต่เราก็ต้องต้องรวมไว้นะสอบไว้

มันมันเหมือนกับถูกยอมรับโดยตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดี
มันก็เลยเท่ากับว่าทำให้อายการก็ต้องใช้

ฮะ ยังไงคะ

ไม่มีความเห็นเรื่องนั้นเอามาเรื่องนี้ต่อ
คำถามคือว่าจริงแล้วถ้าสมมุติมันมีตัวเลขสองตัวเลขใช่ไหมคะ
ที่ต่างกันมากแล้วมีผลต่อคดีในการชี้ว่าถูกหรือผิดซ้ายหรือขวาเนี่ย

ก็ต้องไปสู้ในศาลหรือจะไปให้อายการ

ก็ก็สำนวนในส่วนของพนักงานสอบสวน
คือตำรวจเนี่ยทำสรุปมาว่ามันมีการตรวจสอบใหม่ใช้ตัวเลขนี้
มีผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นแบบนี้หนึ่งสองสามคนอย่างนี้นะคะ

คือไม่ต้องเอาสองตัวเลขให้ไปสู้กันในศาล
สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นไงฮะมีการสอบเพิ่มเติมใช่ไหม
นอกจากอะไรอะดรคนนึงนะฮะที่บอกว่าเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็ตำรวจอีกสองคน นะที่ไม่ใช่พิสูจน์หลักฐานเดิมนะฮะ ค่ะ ค่ะ
อีกสองรวมแล้วก็มีพยานอีกสาม ห้าเนี่ยรวมเป็นห้า
แล้วพยานบุคคลอีกสองบอกว่าขับรถตามมา
บอสน่าจะขับรถประมาณห้าหกสิบ ใช่ไหมฮะ
ก็รวมเป็นห้าปากนะ ห้าปากเลยนะที่บอกว่าไม่เกินแปดสิบอะค่ะ
ซึ่งอันนี้จริงอันนี้ถ้าที่ฉันเข้าใจผิดบอกเดียนะคะ
แล้วก็เรียกมา ในศาลเข้าห้องพิจารณาคดีถูกไหมคะ
คือจริงอายการอาจจะไม่ได้จบแค่นี้ก็ได้

ใช่ใช่ครับคืออย่างนี้เมื่อเขาร้องขอให้สอบ
ก็ต้องสอบนะโดยหลักไม่ว่าจะเป็นใครเขาร้องขอ
แต่คนที่ให้การเนี่ยนะฮะให้การตามจริงไหม
ให้การโดยถือว่าเป็นเท็จไหมค่ะไม่ว่าจะเรื่องเห็นนะ
ขับรถตามมาเห็นไม่เห็นก็แล้วแต่แล้วก็ตัดรถตัดหน้า
ขับรถตัดหน้าแล้วก็รวมถึงตำรวจด้วยมีหน้าที่อะไรแล้วไปออกความเห็นนะฮะ
หรือเข้าข่ายอะไรมั่วหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ
ใช่ไหมฮะอ้าว คุณจอมขวัญถ้ามันต่างกันอย่างนี้

แล้วมีผู้เชี่ยวชาญอะไรบอกอีกอะไรจะ
แปด เจ็ดเก้า โอ้โหมันต่างกันในนี้ ผมว่า สถาบันใดสถาบันหนึ่งมันต้องยุบนะอืมอืม อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหกกว่าๆค่ะ
ไม่ต้องยุบหรอกค่ะเดี๋ยวค่อยคำนวณกันใหม่

คือในในส่วนของการติดต่อวันนี้นะคะ
ทางอาจารย์ที่เป็นผู้บุคคลผู้เชี่ยวชาญที่ให้ตัวเลขเจ็ดสิบหกกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
นะคะท่านทราบนะคะว่าเราจะจัดรายการวันนี้แล้วเราก็ขอสัมภาษณ์
แต่ว่าก็ยังปฏิเสธอยู่แล้วก็ให้ทำเป็นเอกสารและลักษรไปที่ต้นสังกัด
ก็คือสถาบันการศึกษาที่สังกัดอยู่นะคะก็เลยยังไม่ให้
โทษแล้วตอนที่เขามาให้ความเห็นเนี่ยก็มาให้ผ่านสถาบันหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะแต่ว่าให้ทำหนังสือไปก่อนที่จะขอสัมภาษณ์
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะมาที่ทางสารวัชวลิตนะคะ
ว่า ในลักษณะการทำงานของพิสูจน์หลักฐานเมื่อเจอตัวเลขที่ถูกแย้ง
ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้ต้องหานะคะ
ที่เขาสามารถที่จะไปหาใครมาง้างก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
พิสูจน์หลักฐานต้องทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม
แล้วการการมีตัวเลขออกมาแบบนี้แล้วตำรวจอีกสองนายที่ออกมาพูดว่า
นี่มันไม่ใช่ตัวเลขนั้นหรอก
คำถามคือแล้วพิสูจน์หลักฐานหน้าที่หรือสถานะของพิสูจน์หลักฐาน
หลังจากที่ทำงานออกมาแล้วแล้วโดนแบบนี้

คุณผู้ชมคะขอเปิดภาพกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เพื่อที่จะอธิบายว่าหลังจากที่มีประจักษ์พยานออกมาสองคนนะคะ
แล้วก็มาในสำนวน

ปลายปีที่แล้วนะคะ
นะคะแล้วก็มาอธิบายว่ามีการปาดหน้า

เราดูในกล้องวงจรปิดให้สวัชวลิตดูอีกทีนะคะว่า
ตอนที่ใช้ภาพกล้องวงจรปิดมันมีประเด็นนี้ไหม
มันมีประเด็นการปาดหน้าไหมมันมีประเด็น
ใครมาเร็วใครมาช้าใครปาดใครเนี่ยค่ะเชิญค่ะ

รถเกิดเหตุ ที่วงกลมก็คือคุณบอสใช่ไหมครับ อ่า
ประเด็นก็คือพยานที่ตามมาหลังจากนั้น มีหรือเปล่า
อันนี้เราแค่สโลภาพนะคะแล้วก็ อ่านเนี่ยเพื่อจะให้เห็น นี่สโล
ถัดมาจาก รถคันเกิดเหตุเนี่ย
สีขาวไอ้สี เขียว สีเหลืองนี่ แท็กซี่

ผ่านไปอีกกี่วิถึงจะมีรถอีกคันมา
พยานเห็นตรงไหนฮะ คือ
อยู่ตรงไหนพยานอยู่ตรงไหนจึงเห็นฮะคะ
มันมีประเด็น เรื่องตัวประจักษ์พยานเองว่าตัวเองอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ตัวประจักษ์พยานเนี่ยผมก็เพิ่งทราบมาหลังจาก ไม่กี่วันนี้ใช่ไหมครับ
แล้วจริงประจักษ์พยานเนี่ยที่ให้ตัวเลขอัตราเร็วออกมาด้วยเนี่ยผมก็สงสัยมากเลยนะครับว่า
การที่มองเห็นรถคันที่วิ่งไปเนี่ยแล้วเราตีเป็นตัวเลขอัตราเร็วมาได้เลยหรือเปล่า
สมมุติว่าคุณจอมขวัญหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยลองขับรถอยู่ดีๆแล้วมีตำรวจ โบกเรียก
ไม่หรอกค่ะ ต้องการคำตอบจริงๆเหรอคะ ก็
ก็นั่นครับคือทุกท่านน่าจะน่าจะหาคำตอบกันได้
ว่า เรียนแก้ต่างเรียนลองแก้ต่างแทนพยานแต่ถ้าพยานบอกว่าอ้าวก็เทียบจากที่ตัวเองขับไง
จากที่ตัวเองขับแล้วก็ระนาบที่ตัวเองเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองเห็นรถยนต์เนี่ย
ก็อาจจะแบบพอเปรียบเทียบได้ก็ผมขับเท่านี้ผมก็จะเห็นอาคารนั้นอาจจะประมาณนี้แหละ ใกล้ๆกันอันนี้ประมาณนี้แหละอย่างเงี้ยไม่ได้หรอคะ
ถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนที่ขับตามหลังแล้วขับมาด้วยอัตราเร็วเท่ากันเลยเนี่ย
ระยะห่างมันมันก็จะห่างกันคงที่เสมอ อันเนี้ยพอบอกได้ว่าอัตราเร็วเนี่ยเท่ากันกับคันที่เราขับ
แต่เมื่อเราดูกล้องจรปิด ความอัตราเร็วทั้งสองคันต่างกันหรือเปล่า
ครับอันนี้ก็ ดูกล้องวงจรปิดกันดูได้
แล้วในส่วนของการปาดหน้าเรียนถามอีกทีเรียนถามสารวัตรไปแล้วนะคะ
เรื่องของการปาดหน้าที่ครั้งนั้นที่เราถามกันก็คือว่าพยายามจะถามว่า
คือถ้ามันเกิดการปาดหน้าจริงมันจะมีจังหวะที่มันพอดีแล้วก็แบบให้แบบรถสองคันตั้งตรงกันพอดีได้ไหม

ก็ ต้องดู ซึ่งสารวัตรเคยบอกว่าซึ่งถ้าเข้าลักษณะงั้นไม่เรียกปาด
ใช่ก็ต้องดูนิยามของที่เขาเรียกว่าการปาดเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ไหมครับสมมติว่ารถจักรยานยนต์วิ่งในเลนของของตัวเองเสร็จแล้วก็อยู่ดีๆก็กระโดดมาอีกเลนหนึ่งโดยที่ ทิศทางขนานกันเหมือนกันคือมันเป็นไปได้หรือเปล่า
คือการที่ เปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็ต้องมีการเบนทิศใช่ไหมครับ แล้วไอ้การเบนทิศเนี่ยแล้วไอ้การที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นทิศทางเดียวกับถนนเนี่ยมันก็ต้องมีระยะช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมครับ
ฉันเข้าใจคำอธิบายนะคะเรียนขอมาขมวดตรงนี้นิดเดียวที่เราอธิบายกันมาทั้งหมดในข่าวอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะคือถ้าการคำนวณตัวเลขของพิสูจน์หลักฐานออกมาในรายงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกลบสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมีการง้างโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะว่ามันอยู่ที่ประมาณไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคำถามคือว่าพิสูจน์หลักฐาน
ต้องรับผิดชอบไหมคะที่คำนวณออกมาได้ขนาดนั้นนะคะ ก็ก็ต้องดูน้ำหนักว่าความน่าเชื่อถือสิครับ ตัวรายงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยคือไม่ได้เป็นความเห็นของคนคนเดียวนะครับ
มีการทำงานเป็นทีมช่วยกันหลายคนเลยจากในภาพ สื่อหลายๆท่านก็น่าจะเห็นการทำงานร่วมกันอยู่นะครับ
มีเสร็จแล้วก็จะมีคนเซ็นรับผิดชอบรายงานเท่านั้นยังไม่พอก็ยังมี ผู้กำกับกลุ่มงาน
มีรองผู้บังคับการมีผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางเซ็นในนามของหน่วยงานส่งไปให้ยังพนักงานสอบสวน
นี่คือรายงานโดยหน่วยงานนะครับไม่ใช่โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ความเห็น
ถ้าถ้านะคะคือถ้าเราดูจากณตอนนี้ที่อัยการไม่ฟ้องเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าตัวเลขเนี่ยมันต้องไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ฉันเอาแบบนี้เลยนะคะเอาบ้านบ้านแบบนี้เลยนะคือคำถามก็คือว่าถ้าอายการเชื่อแบบนี้ต้องมีการไปตรวจสอบวินัยตรวจสอบทางอาญาอะไรสำหรับตัวเลขที่แบบเฮ้ยตัวเลขมันผิดนี่แล้วมันชี้มันชี้ถูกชี้ผิดคนได้เลยนะ
อย่างนี้พิสูจน์หลักฐานต้องโดนตรวจสอบไหมคะ ก็ยินดีให้โดนตรวจสอบครับเพราะว่าก็มีวิธีอธิบายอยู่ว่าตัวเลขนี้มันได้มาอย่างไร ครับ อ่า
อย่างนี้ถ้ามันเป็นตัวเลขมันห่างกันขนาดนี้ไม่ใครก็ใครต้องรับผิดชอบถูกไหมคะ
ถูกต้องต้องติดคุกครับ ติดคุกสิครับ ติดคุกเลยเหรอคะ อาจจะแค่คำนวณผิดพลาดไม่ได้เหรอคะ มัน
มันผิดพลาดอะไรล่ะมันคุณจะผิดพลาดทั้งยี่สิบนะสิบห้า ยี่สิบนะผิดพลาดจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นเจ็ดสิบกว่าเหรอเพื่อไม่ให้เกินแปดสิบเหรอ
ถามต่อไม่ถูก ใช่ไหมฮะ มีเหตุจูงใจอะไรคือคือสำคัญเนี่ยนะคุณไปเดี๋ยวพูดให้ฟังเพื่อจะเข้าใจง่ายว่าปกติก็ต้องใช้หลักฐานทางราชการนะฮะ หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเป็นหลักก็คือพิสูจน์หลักฐานออกรายงานไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะถ้าใครจะไปหักล้างก็ไปว่ากันนะฮะแสดงพยานหลักฐานแต่ปกติต้องฟ้องแล้วนะหนึ่งร้อยเจ็ด สิบเจ็ดนะต้องถือว่าต้องฟ้องแล้วก็ค่ะ อ่า ให้ไปพิสูจน์ความจริงชั้นศาล อาจจะเอาผู้เชี่ยวชาญเอาแปะไอเฮียเอาแฟนพันธุ์แท้อะไรมาก็ ค่ะ

บอกไหมคะว่ามันเกิดเรื่องนี้ได้ยังไง ก็ทราบพร้อมกันเนี่ยครับ ผมผม ใช่ผมก็เพิ่งลาออกมาเมื่อปีที่แล้ว มา เลือกตั้งเนี่ยครับ เพื่อนยังอยู่ในราชการนะนะ ค่ะ ไม่เนี่ย ก่อนก่อนที่จะ แบบก่อนที่จะมีของอัยการมาถึงตำรวจช่วงเดือนสองเดือนนี้คือเพื่อนก็ไม่ได้รู้มาก่อนเหรอคะ และ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเลขคือต่างกันขนาดนี้ด้วยเหรอคะ ไม่ได้รู้มาก่อนแล้ว ก็ผมก็ไม่รู้มาก่อน ด้วยอ่า ทราบมาคร่าวๆว่ามีการแย้งเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับก็ต้องถ้าเกิดจะถ้าจะแย้งมาเนี่ยก็ต้อง
ว่าวิธีการคำนวณของเขาคืออะไร นะครับแต่ที่เพิ่งทราบเลยจริงๆเนี่ยก็คือการกลับคำให้การโดยที่ผมอ่านจากเอกสารอันนี้เนี่ยครับ แต่แต่อยากที่จะบอก อย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้การที่ให้การเป็นอีกตัวเลขหนึ่งเนี่ย คือเขาทำโดยนามของบุคคลบุคคลเดียวนะครับไม่ใช่ในนามขององค์กรคือยังไง รายงานที่ออกมาโดยองค์กรเนี่ยผมก็ต้อง รักษา
นั้น ยืนยันตามนั้นแล้วก็ต้องรักษาเกียรติศักดิ์ศรีขององค์กรไว้ด้วยนะครับ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะ พยายามติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจสองนายที่ให้ความเห็นในลักษณะของเปรียบเทียบคดีนี้กับคดีอื่นนะคะหรือว่าเป็นตำรวจผู้รับผิดชอบตัวเลขทั้งสองตัวเลขที่มีตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในเบื้องต้นแล้วก็มีการมาเปลี่ยนตัวเลขไม่เกินแปดสิบในเบื้องหลังเนี่ยนะคะในชั้นหลังเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งพยาน ประจักษ์พยานสองคนนะคะหรือแม้กระทั่งนักวิชาการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีการคำนวณตัวเลขออกมาไม่เกินแปดสิบ
ทั้งเจ้าของสำนวนนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนรับผิดชอบเราก็จะยังพยายามติดต่ออยู่นะคะแต่บอกไว้เลยว่าริบหรี่พอสมควรวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ จะพูดอะไรสักนิด ขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ